อาจจะไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกับในอดีต
เพราะว่าทางห้างเปิดโอกาสให้นำเสนอสินค้าได้
และผู้ประกอบการที่มีประสบการณ์มาก่อน
ก็ยืนยันนะครับว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะผลักดันธุรกิจให้เติบโต
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ กาแฟเซาเทิร์น เอส เอ็ม อี ไทยที่เริ่มธุรกิจจากรถเข็นมาสู่ร้านกาแฟในห้างสรรพสินค้า โดยบุรทัศน์โชติช่วงเจ้าของกิจการเล่าว่าการนำสินค้าเข้าห้าง คือปัจจัยที่ทำให้แบรนด์เข้มแข็งขึ้น และมีโอกาสต่อยอดทางธุรกิจในเวลาที่รวดเร็ว หลังจากเริ่มธุรกิจมา สาม ปี Southern Coffee สามารถสร้างกำไรได้ร้อยละร้อยต่อปี
และกำลังขยายธุรกิจไปสู่ห้างสรรพสินค้าอื่น

คือยังไงวัฒนธรรมคนไทยเราก็เดินห้าง
และที่สำคัญธุรกิจกาแฟเนี่ย

ขยายธุรกิจโดยนำสินค้าขึ้นห้าง
เพราะนอกจากพื้นที่ในการขายสินค้าแล้วการเข้าสู่กระบวนการคัดสรรของห้าง
จะทำให้ผู้ประกอบการได้ยกระดับสินค้าสู่มาตรฐานสากลอีกด้วย
เนื่องจากเชื่อว่าผู้ประกอบการเหล่านี้จะมาพร้อมกับสินค้าที่แปลกใหม่ และปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ ประธานกรรมการบริหาร Tesco Lotus ระบุว่าปัจจุบันมีคู่ค้า เอส เอ็ม อี มากกว่า เก้าพัน ราย ที่นำสินค้าเข้ามาขายใน Tesco Lotus และประสบความสำเร็จ
จะต้องนำสินค้าตัวอย่างเข้ามานำเส

จะต้องผ่านมาตรฐานทั่วไปก่อนเป็นอันดับแรก

เพื่อพัฒนาสินค้าและบริการให้กับลูกค้าแต่ละราย

และผ่านการยกระดับสินค้าให้ได้มาตรฐาน
ซึ่งผู้บริหารมองว่าจุดนี้ถือว่าเป็นประโยชน์
กับเจ้าของธุรกิจโดยตรง ก็แต่สิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงคือวิธีการทำงานเราทำ
จะเป็นเรื่อง ผลิตภัณฑ์ บรรจุบรรจุภัณฑ์ต่างๆเราก็ต้องพัฒนาขึ้นรวมถึงการตกแต่งร้านอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องตกแต่งให้มัน ดูดีขึ้นน่าเชื่อถือขึ้น ผู้ประกอบการรายย่อยเห็นตรงกันว่า
เข้าถึงแหล่งทุนและนวัตกรรมที่ทันสมัย
จะทำให้เศรษฐกิจภาพรวมของประเทศดีขึ้น

จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนอย่างมาก

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน